มาดูเหตุเพลิงไหม้ห้องพักภายในอพาร์ทเมนต์
ย่านบางเสาทงที่สมุทรปราการนะฮะ
โอ้โหเพื่อนร่วมอพาร์ทเมนต์ตกอกตกใจ
หนีตายกันโกลหนเลยนะฮะไปดูเหตุนี้กันนะครับ

โอ้โหถ้าคุณเห็นแบบนี้คุณกลัวไหมล่ะ

กลัวว่ามันจะลามไปถึงจุดอื่นห้องอื่น
ใช่คือถ้าไฟมันโหมออกมาจากห้องถึงขนาดนี้

นี่เพื่อนร่วมอพาร์ทเมนต์รีบวิ่งลงมาข้างล่างหนีตายกันก่อน
เพลิงมันจะไปเผาผลาญห้องอื่นด้วยนะครับ

ก็อย่างที่เห็นแสงเพลิงโหมกระหน่ำเลย
ลุกไหม้มาจนถึงระเบียงด้านหลังห้องแล้วนะฮะ
ผู้พักอาศัยในตึกซึ่งมีอยู่หลายห้องเหมือนกัน

ขณะที่บางส่วนพยายามนำถังสารเคมีเข้าฉีดสกัดควบคุมเพลิง

หรือจะไปข้างห้องก็ฉีดไม่ได้อีกนะฮะ

เทศบาลบางสาวทงและพื้นที่ใกล้เคียงสี่คันนะฮะ
เข้ามาระงับเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องแบกสายดับเพลิงวิ่งขึ้นชั้นห้า
ก่อนจะโยนสายปลายสายลงมาที่รถดับเพลิงด้านล่าง
แล้วก็ต่อพ่วงกับท่อกับน้ำ
เพื่อเอาน้ำฉีดสกัดควบคุมเพลิง

ในสภาพห้องพังเสียหายทั้งหมดเลยนะครับ

พลเมืองดีหรือว่าคนที่พักอาศัยอยู่
ก็คือนายจิรพงศ์กล้วยป่าบอกว่า
โอ้โหผมกับเพื่อนร่วมห้อง
พยายามใช้ถังสารเคมีเข้าฉีดสกัดแล้ว

ตอนนั้นกำลังนั่งอยู่ที่ร้านค้าชั้นล่าง

มันพวยพุ่งออกมาจากระเบียงชั้นห้าจากห้องนี้

พบว่าไฟมันไหม้อยู่ที่เครื่องซักผ้าที่ระเบียงหลังห้อง
ก็เลยคลานเข้าไปฉีดสกัดเพื่อควบคุมเพลิง
แต่ไม่สำเร็จฮะจนกระทั่งมีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาช่วยนะครับ
ต้นเพลิงมันเลยน่าจะเกิดจากเครื่องซักผ้านี้นะฮะ
ทีนี้เจ้าของห้องอยู่ไหนยังไง

เจ้าของห้องก็คือนางสาวนิตยานะฮะบอกว่าเช่าห้องพักอาศัย
อยู่กับเพื่อนสาวสองคนขณะเกิดเหตุออกไปทำงาน
จุดเกิดเหตุมีถังแก๊สปิ๊กนิกและมีเครื่องซักผ้าเท่านั้น
ยืนยันว่าถอดปลั๊กเครื่องซักผ้าออกแล้วก่อนไปทำงาน
ดังนั้นสาเหตุก็เลยไม่รู้แน่ชัดว่าเกิดจากอะไรกันแน่
ทางด้านพนักงานสอบสวนสพบังเสาทงนะฮะ
พิสูจน์หลักฐานจะเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้งนะครับ
แต่ว่าเบื้องต้นไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
แล้วก็จะมีการตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
ไฟโหมน่ากลัวนะฮะ ค่ะ